กำลังเป็นประเด็นร้อนที่สังคมจับตาค่ะสำหรับนักร้องสาวเสียงดีวัย ยี่สิบเจ็ด ปี
ปล่อยภาพหลุดลงบนโซเชียล ทำให้เจ้าตัวเสียหายอย่างหนัก
ล่าสุดค่ะ ตั้งทนายความเพื่อเอาผิดแล้ว
ระบุว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของเบียร์
และไม่ควรมีใครต้องเจอเรื่องแบบนี้
ขอให้ตามตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้โดยเร็ว
พร้อมทั้งรณรงค์ค่ะ ไม่ส่งต่อ ไม่ขอวาร์ป
รวมถึงตำหนิบรรดาเพจปั่นและชาวเน็ตบางส่วน
ที่เผยแพร่ภาพเหล่านี้ต่อ หรือนำเรื่องราวนี้มาล้อเลียน
และคอมเมนต์อย่างไม่ให้เกียรติ
ด้านวาน้อยค่ะ เกมเมอร์และยูทูบเบอร์ดัง
อดีตแฟนหนุ่มของเบียร์ซึ่งถูกโยงไปถึงภาพหลุดดังกล่าว
ก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงว่าตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
และได้ไปแจ้งความชาวเน็ตที่คอมเมนต์อ้างอิงถึงตนบางส่วนแล้ว
นอกจากนี้ค่ะ ยังได้โพสต์แชทที่เจ้าตัวทักไปให้กำลังใจเบียร์ว่าเป็นห่วงพี่
อย่ายอมแพ้นะครับ พี่เบียร์ผ่านไปได้อยู่แล้ว
ด้านเบียร์ก็ตอบว่าขอบคุณ ระบุว่าตนยังโอเค เดี๋ยวก็จัดการได้
เช่นเดียวกับท็อปเลซี่ล็อกซี่ค่ะ หรือปฐมภพภูลกลั่น
แรปเปอร์หนุ่มชื่อดัง อดีตแฟนของเบียร์ที่เพิ่งเลิกรากันไปเมื่อมิถุนายนที่ผ่านมา
หลังจากที่เบียร์ถูกชาวเน็ตวิจารณ์แบบไม่ให้เกียรติว่า ถึงท่านผู้เจริญทั้งหลาย
ที่อาจจะมีแต่ไม่มีสมอง แล้วออกมาแสดงความคิดเห็นโง่ๆ แบบไม่ให้เกียรติผู้หญิง
หลังจากที่กำตัวเองเสร็จแล้ว อย่าลืมกำเงินกันไว้ด้วยนะครับ
ด้านคนดังหลายคนค่ะ ก็ได้เข้าไปให้กำลังใจเธอเช่นกัน
อาทินักร้องสาวส้มมารี ที่บอกว่าส่งกอดให้นะเบียร์
ปุ้มปุ้ยพรรณทิพา ที่มาคอมเมนต์ส่งกำลังใจว่า
ซีศิวัฒน์พิธีกรและนักแสดงหนุ่มชื่อดัง ที่เข้ามาบอกว่าเข้มแข็งนะเบียร์
เบื้องต้นค่ะอ้างอิงจากเว็บไซต์กระทรวงยุติธรรมพบว่า
ผู้ที่ถ่ายคลิปหรือภาพเอาไว้ แม้มาจากความยินยอม
ก็ไม่มีสิทธิ์นำภาพหรือคลิปมาปล่อย เพื่อทำให้อับอายหรือเสียหาย
โดยการนำเข้า เผยแพร่ ส่งต่อข้อมูลลามกและอนาจาร
มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี
ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
นอกจากนี้ค่ะ ยังมีความผิดตามกฎหมายอาญาฐานเผยแพร่ภาพลามกอีกด้วย
มีความผิดตามกฎหมายอาญาทานเผยแพร่ภาพลามกอีกด้วย